ส่วนตำรวจปราบปรามยาเสพติดเตรียมเรียก
เลสซิ่งเข้าให้ปากคำอีกครั้งนะครับ

องเฮียเตื้องหรือว่าเท้าศรีศุกร์ดาวเฮืองนะครับ

ก่อนหน้านี้ในการจับกลุ่มเครือข่ายนายไซสนะ
ก็มีปรากฏชื่อของเฮียเตื้องบอกว่าอาจจะเป็นเจ้าพ่อเหนือเจ้าพ่อ
และคนที่อยู่เหนือกว่านายไซสนะด้วยซ้ำนะครับ

และต่างตำรวจลาวตอนนี้นะครับ
ก็สามารถที่จะจับกลุ่มเท้าศรีศุกร์ได้แล้วนะครับ
ปราบปรามยาเสพติดเปิดเผยนะครับว่าเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา
ทางการลาวได้จับกลุ่มเท้าศรีศุกร์ดาวเฮือง
ตกเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับคดียาเสพติด
ของสหรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวแล้ว
จับกลุ่มได้ที่เมืองหลวงพระบาง
แต่ยังไม่ได้รับรายงานว่าถูกจับพร้อมของกลางที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดหรือไม่นะครับ
โดยสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด
หรือว่าปปสของไทยประจำสปปลาวเตรียมขอเข้าร่วมสอบปากคำกับทางการลาวด้วยนะครับ
เนื่องจากเท้าศรีศุกร์มีความเชื่อมโยงกับเท้าไซสนะแก้วพิมพา
ผู้ต้องหาค้ายาเสพติดรายใหญ่ที่ถูกจับกลุ่มได้ในประเทศไทยเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา
ส่วนตำรวจปราบปรามยาเสพติดจะขอเข้าไปสอบสวนในสัปดาห์หน้า
เนื่องจากยังต้องนำข้อมูลมาขยายผลเครือข่ายค้ายาเสพติดจำนวนมากในไทย
แต่การจับครั้งนี้ทางการไทยไม่สามารถอายัดตัวเท้าศรีศุกร์ได้มาดำเนินคดีในประเทศไทยได้นะครับ
เนื่องจากยังไม่มีหมายจับของไทย
สำหรับเท้าศรีศุกร์เป็นที่รู้จักในแวดวงสังคมชั้นสูงในสปปลาว
ก็คนในวงการไฮโซ คนเซเลปของลาวเนี่ยนะครับเขาก็รู้จักกันดี เพราะว่าเฮียเตื้องเนี่ยออกงานเป็นประจำ
แล้วก็รูปที่เผยแพร่ในโลกโซเชียลก็เป็นรูปที่ใช้ชีวิตหรูหลา
เพราะว่าเป็นเจ้าของคอกม้านะฮะเจ้าของฟาร์มหมูหุ้นส่วนโชว์รูมรถยนต์รถหรูทั้งที่เวียงจันทร์แล้วก็ที่หนองคายด้วย
แล้วก็จะเห็นภาพใช้ชีวิตหรูหราขี่ม้านั่งรถถ่ายรูปกับดาราแล้วก็เซลปบ้านเราด้วยนะฮะ
หลายคนตั้งชื่อว่าเป็นฉายาเจ้าพ่อเหนือเจ้าพ่อที่ลาวเขานะครับ
ส่วนการดำเนินคดีกับนายอัครกิจวรโรเจริญเดชหรือว่าเบนส์เรสซิ่ง
ผู้ต้องหาคดีสมคบกันฟอกเงินจากการกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด
พลตำรวจตรีชาตรีภัยศาลสินรองผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดเปิดเผยครับว่า
จะเรียกเบนส์เรสซิ่งเข้าตอบข้อสักถามกับคณะพนักงานสอบสวนอีกครั้ง
ซึ่งจะอยู่ในช่วงท้ายก่อนสรุปสำนวนคดีภายในเดือนนี้
และหากสอบปากคำเสร็จสิ้นจะส่งสำนวนให้อัยการพิจารณาต่อทันทีครับ
ขณะที่การดำเนินคดีกับนายนัทพลนาคคำหรือว่าบอยนาคคำ
เครือข่ายเท้าไซสนะที่ถูกจับกลุ่มได้แล้วนั้นก็ยืนยันนะครับว่า
ได้แจ้งข้อกล่าวหาในส่วนที่เกี่ยวข้องไปเกือบทั้งหมดแล้ว
เหลือเพียงผู้ที่มีความเกี่ยวข้อง หนึ่งถึงสอง คนที่รับเงินจากการกระทำความผิดไป
แต่เป็นจำนวนไม่มากซึ่งพนักงานสอบสวนยังต้องขยายผลต่อไปนะครับ
ส่วนกรณีที่คุณแพทย์เขาเดินทางมานำเอกสารทางการเงินมาให้ตำรวจแล้วก็เงินหนึ่งล้านเก้าแสนบาท
คือคุณแพทย์เขาก็บอกนะคะว่าคุณเบ้นสามีได้ให้มา
แต่ตอนนี้เธอก็คืนไปสี่แสนบาทแล้วดังนั้นเหลืออีกหนึ่งล้านห้าแสนบาท
ตรงนี้เนี่ยตำรวจปสก็มีการอายัดเอาไว้ก่อน แล้วก็เตรียมที่จะส่งให้กับปปงตรวจสอบต่อไปด้วยนะคะ